คือผู้ชายคนนี้จอดรถกระบะ จะซื้อผลไม้ให้กับเมียให้กับลูกที่มาด้วย
ปรากฏว่าคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็ถามแล้วก็ถามลักษณะโวยวายว่า
ทำไมจอดรถขวางแบบนี้ ปรากฏว่ามีปากเสียงกันฮะ
ฝ่ายที่ขี่รถจักรยายนชักปืนออกมายิงผู้ชายคนนี้ต่อหน้าลูกต่อหน้าเมียเลยครับ
โอ้โหลูกเอ้ยห่วงพ่อ ด้วยห่วงพ่อด้วยเนาะ
ฮะลูกลูกสาวตัวน้อย
เดียวร้องไห้แล้วกอดนายทัศนะอายุสี่สิบสองปี
คนเป็นพ่อเนี่ยนะครับกู้ภัยก็มาประถมพยาบาลนะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลหลังจากถูกยิงที่ขาขวาได้รับบาดเจ็บ
ในที่เกิดเหตุพบรอยเลือดเต็มถนนเลยครับ
ห่างจากคนเจ็บไปประมาณสิบเมตรแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาด
มิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งปลอกด้วยเหตุเกิดนะครับบริเวณวงเวียนไก่
ถนนลาดประเขาบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพคนเจ็บขับรถกระบะนะครับใส่ตู้บรรทุกสีขาว
จอดอยู่หน้าร้านริมถนนวงเวียนแล้วก็มีรถจักรยายนขี่มาด้านข้าง
แล้วก็หันไปคุยกับคู่กรณีสักพักนึง
ต่อมารถจักรยายนก็ขี่ผ่านรถกระบะไปแต่คนขี่ยังหันหลังกลับไปมองที่รถกระบะตลอด
เมื่อจอดรถจักรยานยนต์นะครับแม่คนเจ็บก็คือพี่ผู้ชายคนเมื่อกี้เปิดประตูรถกระบะ
เดินลงมาแล้วก็ตรงมาหาคนขี่รถจักรยายนต์อีกฝ่ายหนึ่งชักปืนยิงใส่เลยไล่ยิงเลยคุณผู้ชมเอาดูนะ
คนเจ็บเล่าบอกว่าขับรถมากับภรรยากับลูกเล็กเนี่ยแล้วจอดซื้อผลไม้ตรงร้านหัวมุมทางเลี้ยวของวงเวียนเนี่ย
แล้วคู่กรณีก็ขี่มาประกบแล้วโวยวายว่าจอดรถขวางทางเลี้ยวจนมีปากเสียงกันแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตามในคลิปครับ
ชาวบ้านที่เปิดร้านอยู่แถววงเวียนตรงจุดเกิดเหตุนะครับก็เล่าบอกว่าเห็นรถของผู้บาดเจ็บจอดซื้อของ
แล้วเห็นอีกทีก็มีการตะโกนเถียงกันดังลั่นถนนแล้ว
คู่กรณีนะครับ ก็ชักปืนออกมายิงใส่
วินาทีนั้นลูกค้าที่นั่งกินอาหารอยู่หนีตายกันแล้วครับ

ไอ้นี่นะมึงแน่นะบอกไอ้นั่นบอกไม่มึงเก่งนะก็ปังกันนะหลังตู้ เห็นว่ามีปืนนะ เจ๊ก็หลบเหมือนกันแหละ ลูกค้าเจ๊ยังหลบเลย แต่แต่ในใจเราอะเราว่าทำไมคนเรามันพกปืนง่ายมา อืม
นี่อยากจะรู้เหตุการณ์ว่าตอนนั้นอารมณ์มันเป็นยังไง
ต้องให้เจ๊เล่าแบบนี้นี่ฮะ ผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับชายสูงอายุนะ

ก็ไม่เจอนะครับคาดว่าจะหนีไปนอกพื้นที่แล้วแล้วก็พกปืนไปด้วย
ล่าสุดพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานนะครับ
เพื่อยื่นสารขออนุมัติหมายจับในคดีพยายามฆ่า
แล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ